ทุกผู้ชมครับที่เชียงใหม่นะครับมีเหตุฆ่าปาดคอเกิดขึ้นในบ้านพักหลังหนึ่งนะครับ
ไปเจอศพเมื่อวานนี้ในพื้นที่หมู่หกวังสิงคำ
ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปเจอศพในห้องครัวของบ้านนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายชะลิดวงขำอายุสามสิบเก้าปี
ก็ที่ลำคอก็มีบาดแผลถูกมีดปาดคอจนแผลชะกันนะครับแล้วก็มีมีดอิโต้เปื้อนเลือดตกอยู่นะฮะ
เล่มหนึ่งนะครับ ห่างจาก ศพไปก็ไปเจอมีดทำครัวตกอยู่อีกสองเล่มนะครับ
ในที่เกิดเหตุนะฮะ ซ้ายมือคือมีดนะครับ
ขวามือคือคุณชะลิดที่เสียชีวิตนะครับอายุสามสิบเก้าปี
ผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจสงสัย ในเบนนะครับ
อายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวนอเวย์เป็นชาวต่างชาติแล้วก็เป็นแฟนหนุ่มของผู้ตาย
แต่ว่าเบนที่เป็นชาวนอเวย์นี่ปฏิเสธนะฮะอ้างว่าชะลิดผู้ตายเนี่ย
เขาฆ่าตัวตายเอง วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณผู้ชมครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนจะเกิดเหตุนะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับ ก็จะเห็น เบนเนี่ยเขาทำท่าก้มๆเงยๆอยู่ตรง ที่จุด
ห้องครัวที่เจอศพนะฮะนี่แบบมีอะไรขยื่นขยื่นอยู่ตรงนั้น
เห็นไหมฮะแต่ภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นนะฮะ
ก่อนที่จะมีคนเจอศพซึ่งเบนเขาบอกว่าชะลิดเนี่ยฆ่าตัวตายเอง
เพื่อนบ้านบอกว่าถ้าหากเบนเป็นคนก่อเหตุจริง
ว่าสาเหตุมาจากความหึงห่วงเพราะว่าผู้ตายเขาคบหากับเบนมาได้ปีกว่า
แล้วก็ย้ายมาพักบ้านหลังนี้นะครับซึ่งทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อย

ฝรั่งงมแบบง่มตัวลงแล้วก็ขึ้นเหมือนงมเงยอะค่ะ
แล้วก็มีเสียงร้องแล้วก็หลังจากนั้นก็เขาก็ปิดปิดประตู
ปิดประตูบานเนี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เหมือนเหมือนชัดเจนว่าน่าจะเป็นเขานั่นแหละ
ใช่ค่ะ ทีนี้ปมสาเหตุเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้าง
หึงหวงไหมหรือว่าเรื่องยาเสพติดหรืออะไรน่าจะหึงหวงบ้างเพราะว่า
ผู้ตายบอกกับหนูว่าคบกับฝรั่งคนนี้ได้ประมาณปีกว่า
เกือบจะสองปี อืม แล้วยังไงบ้างมีใครเข้ามาติดพัน
ไม่มีนะคะถ้าตามหลักตั้งแต่เขาย้ายเข้ามาอยู่ไม่มีไม่เห็นผู้อื่น
จะเห็นแค่เป็นเพื่อนนานนานครั้งเท่านั้นเอง ขณะที่ทาง
เพื่อนบ้านนะฮะให้ข้อมูลคล้ายกันนะครับ
บอกทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยจริงช่วงหลังมานี้เนี่ยบ่อยมากขึ้นด้วย
อ่าบางวันเนี่ยด่ากันแบบลั่นซอยก็มี คืนวันเกิดเหตุเห็นเบนเดินออกมานั่งทำแผล ค่ะ
ศีรษะอยู่ที่หน้าบ้าน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อาจจะโดนผู้ตายไล่ออกมานั่งทำแผลหน้าบ้านหรือเปล่าหรือทะเลาะกันมาอย่างเงี้ย
ตอนนั้นก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องร้ายแรงขนาดนี้แต่ก็เริ่มใจคอไม่ดี
ซึ่งทางเพื่อนบ้านเขาบอกเขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายเอง ค่ะ
ช่วงที่กลับมาบ้านประมาณทุ่มถึงสองทุ่มครับเห็นเขาทำแผลอยู่หน้าบ้านครับ
ที่เป็นฝรั่งทำแผลแล้วก็เหมือนน่าจะโดนไล่ออกบ้าน
เก็บข้าวของอะไรอยู่หน้าบ้านคนเดียวแล้วทีนี้ผมออกไปอีกทีนึงก็
เหตุเกิดแล้วคนมาอยู่บ้านนั้นก็เต็มครับก็รู้
คาดว่าเขาน่าจะทะเลาะกันก่อนแล้วตัวฝั่งฝรั่งนี่คือได้รับบาดเจ็บอย่างนั้นเหรอ
ครับ ส่วนตัวเราเชื่อไหมว่าพี่ฝรั่งเขาน่าจะเป็นคนทำแฟนเขา
ผม คิดว่าน่าจะมีเรื่องมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าแล้วอาจจะไม่ลงรอยกันเลย
ใช้รุนแรงใช้แรง
ตอนนี้ก็ประสานล่ามภาษานอเวย์มาร่วมสอบปากคำผู้ต้องสงสัยนะครับ
แล้วก็นี่ฮะนำตัวมาที่บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละนี่วันนี้นะฮะ
ตัวมาทางเบนเขาก็ อ้างว่าเขาเนี่ยเคยผ่าตัดสมองมาก่อน
ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ค่อยถนัด
ก็ต้องพยุงกันเข้าไปไปชี้จุดเกิดเหตุในบ้านนะครับ
เพื่อจะพิสูจน์ว่าตกลงแล้วเนี่ยเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของ ชะลิดจริงหรือไม่อย่างไร
เพราะเขาบอกว่าผู้ตายที่เป็นแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยชะลิดเนี่ยฆ่าตัวตายเองนะครับ
ซึ่งวันนี้เบนก็ยังยืนยันคำให้การเดิมนะฮะ
ขอปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ฆ่าชะลิด
เขาบอกนี่ผมนี่เดินยังนี่ต้องพยุงอย่างนี้กล้ามเนื้ออ่อนแรงขนาดนี้เนี่ย
ผมจะไปฆ่าเขาตายได้ยังไง
ก็เดี๋ยวรอการพิสูจน์กันต่อไปนะครับ